คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่สายป่านอภิญญานะคะ
เมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะสาวสายป่านพร้อมกับแฟนนุ่มเดินทางไปที่ปอทนะคะ
เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหาฐานนำคลิปอนาจารย์ลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ
หลังจากที่มีคลิปหลุดบนโลกโซเชียลแล้วมีคนแคปไว้ได้ทัน ซึ่งก็ใช้เวลาในการให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ค่ะ
ทั้งคู่ก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนสายป่านบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ขอแสดงความรับผิดชอบยอมรับผิดทั้งหมดไม่โทษใครเพราะเกิดจากความบกพร่องของตัวเอง
และฝากเตือนสติคนใช้โซเชียลทุกคนให้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นกรณีตัวอย่างค่ะ
ที่เราถ่ายอะไรบางอย่างแล้วไม่ได้คิดไม่ได้ตรวจดูให้รอบครอบแล้วการโพสต์การแชร์ไปเนี่ยมันทำให้บางทีผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับกับตัวเราเองมันเกิดขึ้นกับสังคมแล้วก็คนรอบข้างของเรา
แต่ทุกวันนี้ที่มันต้องยืนอยู่ตรงนี้ มันเป็นเพราะการแชร์ มันเป็นเพราะ การส่งต่อกัน อย่างสนุกปาก ของทุกๆคน เลยทำให้วันนี้ปันต้องมายืนอยู่ตรงนี้
แต่ปันไม่โทษใคร ปันโทษว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเพราะตัวปันเอง การแชร์กันเนี่ยเราห้ามไม่ได้
แต่อยากให้ทุกคนคิดนิดนึงว่า หลังจากเราแชร์ไปเนี่ย มันส่งผลกระทบถึงใครบ้าง
เป็นดาบสองคมมากๆแล้วป่านก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองจนกระทั่งวันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว อืมป่านสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าใช้โซเชียลกันอย่างระวังนะคะ
ก็ดูกรณีของเธอเป็นตัวอย่างนะคะ ทางด้านแฟนหนุ่มวุฒินันทวุฒินะคะ ก็ออกตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไร เพราะยังไงก็เป็นผู้ชาย
แต่เป็นห่วงความรู้สึกของสายป่านมากกว่า ส่วนกระแสที่บอกว่าช่วยให้ฝ่ายชายเป็นที่รู้จักมากขึ้น ทั้งคู่เชื่อว่าคงไม่มีใครอยากจะดังเพราะเรื่องแบบนี้หรอกค่ะ
ผมเป็นห่วงความรู้สึกเขามากกว่าเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงไอ้ผมผู้ชายไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า ครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยตัวเขาเอง
ข่าวอย่างเงี้ย ดูแบบไปไกลเกินเลย กันอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย

เออก็ออกมายืนยันว่าคบกันนะ

เพราะเรื่องแบบนี้เอาจริงมันเป็นเรื่องที่
แบบเธอก็ไม่ได้มีความตั้งใจอยากจะให้มันเกิดขึ้น
คือถ้ายังจำกันได้เนี่ยสายป่านเคยออกมาบอกนะว่า
คือการลงคลิปของเธอเนี่ยเธอลงแบบแค่เสี้ยววินาทีเดียว
แล้วรีบลบแต่ว่ามีมือดีที่ไวกว่า
คือแคปภาพนั้นเอาไว้แล้วก็เผยแพร่บนโลกโซเชียล

แต่เธอก็ออกมายอมรับผิดนะถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ตั้งใจ
เธอก็บอกว่าเธอยอมรับผิดแบบไม่มีข้อกังขาเลย
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นบทเรียนเธอ
ฝากเตือนทุกคนที่คิดว่าตัวเองมีสติแล้ว
ให้คิดดีเพราะเธอบอกว่าเธอก็ไม่คิดเหมือนกันว่า
เธอเองเนี่ยที่มีสติแล้วเวลาจะลงรูปเวลาจะเขียนแคปชั่นอะไร
กลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง
ถูกต้องนะคะคือจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกี่ยวข้องกับโลกโซเชียลจำเอาไว้เลยนะคะว่า
มันจะกลายเป็นเรื่องของสาธารณชน
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนของสาธารณชนหรือไม่ก็ตาม
แต่ถ้ามันเกิดประเด็นร้อนแรงขึ้นมากับตัวคุณ
คุณจะรับได้หรือไม่ถ้ามีกระแสตีกลับมาในด้านลบ
อย่างที่สายปานอภิญญาเจอในวันนี้ให้ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างนะคะ
อะไรที่ผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะเนาะ
ถูกต้องแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับสายป่านแล้วก็แฟนของคุณสายป่านด้วยนะคะ